ไปดูความคืบหน้าของคุณแพทย์ณปภากันบ้างนะครับ
ภรรยาของคุณเบนเรสซิ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเช้า
เธอไม่ได้ไปจัดรายการทางโทรทัศน์แล้วก็เก็บตัวเงียบเลย
แต่ว่าช่วงสายก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียไปดูกันนะครับ

หลังจากมีข่าวการบุกตรวจค้นห้องพักของเบนซ์เรซซิ่งครับ
สามีของคุณแพทย์นับประพา ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเครือข่าย
พ่อค้ายาเสพติดถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ชาวโซเชียลก็พากันไปให้กำลังใจนักแสดงสาวว่าที่คุณแม่อย่างล้นหลาม
ส่วนใหญ่ก็เห็นอกเห็นใจคุณแพทย์นะครับ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณแพทย์เองก็เจอกับมรสุมชีวิต
รวมไปถึงล่าสุดเหตุการณ์นี้ด้วย

เนื่องจากว่าคุณแพทย์เองก็จะมีกำหนดคลอดลูกชายคนแรก สิบสาม กุมภาพันธ์นี้แล้ว
ที่พยายามจะอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยคุณแพทย์แล้วก็สามีเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย

ขอให้ผู้ที่เสพข่าวนั้นใช้วิจารณญาณติดตามข่าวจากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้
พร้อมกับวอนชาวอินเตอร์เน็ตชาวโลกโซเชียล
อย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์โดยปราศจากหลักฐาน
ส่วนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าหากว่าผิดจริง
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับเพจนี้นะครับ
แชร์ข้อความของผู้จัดการส่วนตัวที่มีใจความสำคัญนะครับ
บอกว่าขอให้ทุกคนรอข้อเท็จจริงก่อนเพราะตอนนี้แพทย์กำลังท้อง
และจะคลอดในอีกสิบวันข้างหน้าไม่ควรมีเรื่องให้เครียด
รวมทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดแพทไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดจึงไม่สามารถจะตอบคำถาม
แทนสามีได้ ดังนั้นขอให้ทุกคนรอฟังจากเบนซ์เพียงคนเดียวเท่านั้น
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะครับได้รับคำยืนยัน
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพทย์ว่าวันพรุ่งนี้
จะไม่มีการแถลงข่าวของคุณแพทย์นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
คุณแพทย์ขอลางานก่อนคลอดกับทีมงานแล้วก็ทีมรายการเอาไว้แล้ว
เป็นเวลา สิบ วัน รวมทั้งจะหยุดทำหน้าที่พิธีกรรายการ
เป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังคลอดด้วยนะครับ